ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของแท็กซี่เหมือนกันค่ะ
ผู้โดยสารสาวเรียกแท็กซี่ให้ไปส่งแถวแถวรามอินทรานะคะ
แต่ว่าผู้โดยสารบอกว่าเหมือนกับแท็กซี่ขับอ้อม

แต่แท็กซี่บอกว่าถ้าจะลงเนี่ยก็กดเงินสดมาให้ก็แล้วกัน

นิสัยไม่ดีตรงไหนคะพี่ พี่พูดกับหนูยังไง พี่พาหนูอ้อม
พี่พาหนูอ้อมทำไม
ทำไมไม่กลับรถน้องบอกไหม
มึงเป็นใคร เป็นลูกค้าพี่ไง พี่ต้องให้เกียรติหนูไหม หนูเป็นลูกค้าพี่ไง ทำไมต้องให้เกียรติมึงอะ
โอ้ยถึงขั้นด่ากันขนาดนี้เลยอะค่ะ
เขาส่งไปร้องเรียนที่เพจสายใหม่ต้องรอดนะคะ

ก็พาผู้โดยสารที่อยู่ในคลิปไปแจ้งความ

บอกว่าช่วงบ่ายเมื่อวานเรียกแท็กซี่คันนี้
จากหน้าโรงเรียนสารวิทยาถนนพหลโยธิน
ไปส่งที่รามอินทรากิโลเมตรที่สี่
แท็กซี่เหมือนกับขับออกนอกเส้นทาง
ปกติต้องกลับรถแต่แท็กซี่ขับตรงไป
เธอก็เลยถามว่าทำไมพี่ไม่กลับรถคะ
โชเฟอร์ก็เงียบไม่ตอบก็รู้สึกผิดสังเกต
โชเฟอร์แท็กซี่เหมือนจะแอบเอาโทรศัพท์
มือถือมาอัดวีดีโออัดคลิปเอาไว้

เธอก็เลยขยับไปนั่งเบาะที่อยู่หลังคนขับเลย
จะได้ถ่ายเธอไม่ได้ถ่ายไม่ติดอย่างนี้เนี่ยนะคะ
แล้วแท็กซี่ก็เหมือนกับมีท่าทีลักไม่แน่ใจว่ายังไง
เธอเลยขอลงขอบัญชีจะโอนเงินให้

ถ้าอยากลงตรงนี้ก็ไปกดเงินสดมาให้ก็แล้วกัน
ในทางที่แบบเราไม่รู้จักเลย
ทีนี้ก็เลยแบบไม่เคย
ด้วยความที่ไม่เคยก็เลยโทรหาแฟนบอกว่า
มันไม่โอเคอะมันรู้สึกแบบ
ไม่กลัวเขาก็เลยบอกลงเลยลง
ทีนี้ตอนที่ว่าโทรหาแฟนนะคะ
แฟนยังอยู่ในสายนะเขาก็ด่าแฟนหนู

กับผู้โดยสารแต่งกายไม่ถูกระเบียบ อืม